ใครไปลอยที่ไหนยังไงบ้างส่งมาบอกเราหน่อยซิ
หรือว่าท่านอาจจะมองว่าโอ้วันนี้ไม่ออกไปดีกว่า
แบบไหนอะไรยังไงอยู่ที่จุดไหนเป็นยังไงกันบ้าง

ใช่ค่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสองนะฮะวันลอยกระทง
คือไทยเราเนี่ยไม่ได้จัดงานเทศกาลแบบนี้มาน่าจะสักสองปีได้แล้วนะ
ใช่เพราะว่าโควิด หยุดไปเลย ปีใหม่สงคราน
ลอยกระทงนะครับอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เรามีผู้สื่อข่าวอยู่ในหลายพื้นที่หลายจุดด้วยกัน
เดี๋ยวจะติดตามบรรยากาศของแต่ละสถานที่จะรายงานสดเข้ามานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้อยู่ในสามพื้นที่นะฮะ
ในกรุงเทพก็อยู่ ต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหเมืองใหญ่ๆที่พูดกันถึงเรื่องของลอยกระทงเนี่ย ค่ะ
ต้องไปใช่ไหม สุโขทัยเชียงใหม่นี่ก็อยู่นะฮะ
คลององอ่างนี่ในกรุงเทพนะครับ คลององอ่างนี่คุณสิริวัณรักษัตริย์นี่นะฮะ
สุโขทัยคุณสุชาดาสิริคง สวยงามเชียวล่ะ
ที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่เราก็มีผู้สื่อข่าวอยู่ ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพบรรยากาศเอาภาพบรรยากาศที่เชียงใหม่เอามาให้ดูก็ได้นะฮะ
คุณชมพู่สรรพัฒน์อยู่ที่เชียงใหม่ นะฮะเรามีอยู่สามจุดด้วยกันนะครับ ค่ะ
เห็นไหมฮะโอ้โหคลององค์อ่างที่กรุงเทพนี่วันนี้ก็เห็นไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามเลยเพราะว่าเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศทุกที่
เผื่อใครที่กลัวว่าเอ๊ะออกไปเดี๋ยวคนจะเยอะจะอะไรยังไง
ติดตามบรรยากาศผ่านทางไทยรัฐนิวส์โชว์ได้ สุโขทัยนี่ก็เห็นไหมคึกคักนะครับ
อ่าที่เชียงใหม่ภาพบรรยากาศนี่ก็อ่าเดี๋ยวจะส่งภาพมาให้ดูกันแล้วกัน
เอาเป็นว่าไปที่ อ่าเชียงใหม่มาแล้วนี่ที่เชียงใหม่ อุ้ยสวยเชียว
นี่หลายคนรอดูโคมเหมือนกันนะคะที่เชียงใหม่อ่า คุณชมพู่สลันพัฒน์
นี่เห็นไหมฮะสามจุดนะครับนอกจากนี้ก็จุดอื่นเดี๋ยวจะไล่เลี่ยงกันไป
ค่ะ นะฮะท่านผู้ชมก็พูดคุยกันได้นะครับระหว่างนี้นะครับ
ไปที่คลององค์อ่างก่อนนะครับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างเชิญครับ

ค่ะคุณอรัชพรคุณภาคภูมิค่ะต้องบอกว่าวันนี้คลองโอ่งอ่าง
คักแล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวประชาชนนะคะที่มาร่วมสืบสารประเพณีไทยในการลอยกระทงค่ะ
หลังจากที่ประเทศไทยเปิดประเทศมาตั้งแต่ต้นเดือนนะคะวันนี้นักท่องเที่ยวก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
มีความสุขค่ะที่ได้มาร่วมงานลอยกระทงค่ะบรรยากาศตลอดสองฝั่งคลองโอ่งอ่างนะคะ
ระยะทางเจ็ดร้อยเมตรก็คึกคักเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะ บรรยากาศที่คลองโอ่งอ่างปีนี้คึกคักมากค่ะ
เพราะว่าเป็น อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนกรุงเทพเลือกที่จะมาลอยกระทงสืบสานประเพณีไทยที่คลองโอ่งอ่างค่ะ
รวมถึงเรื่องมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะ ทางกรุงเทพมหานครก็มีการคุมเข้มค่ะ
ตั้งจุดคัดกรองแล้วก็แอลกอฮอล์ไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ มาที่มาร่วมงานวันนี้เนี่ยได้ทำความสะอาดค่ะ
ส่วนจุดที่จะให้ประชาชนได้ลอยกระทงนั้นนะคะก็มีการให้ยืนต่อแถวกันค่ะให้เป็นระเบียบนะคะ
จะไม่ให้มายืนออกันหรือแย่งกันเพื่อที่จะลอยกระทงค่ะขณะที่ดิฉันนะคะก็ได้มีโอกาสไปสอบถามความรู้สึกของหลายๆคนนะคะ
ที่มาเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างในวันนี้นะคะก็บอกว่างานลอยกระทงปีนี้นะคะ ตื่นเต้นดีใจที่มีงานลอยกระทงค่ะ
อย่างเช่นครอบครัวที่ได้ไปถามนี้นะคะก็มีการทำกระทงจากธรรมชาตินะคะ
ก็บอกว่าวันนี้ก็จะร่วมอธิษฐานค่ะขอให้ประเทศไทยมีแต่ความสุขความสงบสุขค่ะ
ไปฟังเสียงความรู้สึกของคนที่มาร่วมงานลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่างวันนี้กันค่ะ

ก็เลยได้ไอเดียแล้วก็ใบไม้ก็ใช้จากแถวๆนี้ใกล้ๆบ้าน ก็คือเป็นผักเป็นอะไรที่อยู่ในบ้านเลยคิดยังไงกับการจัดงานลอยกระทงปีนี้แล้วก็มันก็มี
แบบว่า ท่ามกลางแบบว่าโควิดสิบเก้าที่เราก็คิดว่าเอ๊ะมันจะมี

ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายคนเลยนะคะ
ที่มาร่วมงานก็บอกนะคะว่า
จากประเทศอังกฤษก็บอกว่าตื่นเต้น
แล้วก็ดีใจที่ได้มามีส่วนร่วม
ในการร่วมเทศกาลลอยกระทงในปีนี้
แต่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็บอกนะคะว่า
ก็ไม่ประมาทนะคะเรื่องของการรักษาระยะห่าง

คุณภาคภูมิคุณอรัชพรค่ะนอกจากจะมีกิจกรรมร่วมกันลอยกระทงแล้วนะคะ
ก็มีความบันเทิงอื่นอื่นอีกมากมายค่ะมีการแสดงดนตรีที่สะพานหัน
การแสดงพื้นบ้านนะคะที่สะพานดำรงสถิตค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็มีกิจกรรมในพื้นที่ใกล้ใกล้กับคลองโอ่งอ่างนะคะ
ก็มีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ หลายหลายที่นะคะที่นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
สามารถเดินชมเชื่อมต่อกันอีกหลายจุดนะคะทั้งถนนเยาวราชตั้งแต่แยกราชวงศ์จนถึงสะพานพานุพันธ์ค่ะ
แล้วก็สวนสมเด็จพระปกเกล้าด้านล่างสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาค่ะ
ซึ่งงานในวันนี้นะคะของที่คลองโอ่งอ่างค่ะก็จะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาตั้งแต่ตอนเย็นนะคะจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ
คุณภาคภูมิอรัชพรค่ะตามนโยบายของภาครัฐนะคะรัฐบาลแล้วก็กรทมนะคะ
ก็บอกว่าลอยกระทงปีนี้ค่ะหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวนะคะ
วันนี้เนี่ยทางดิฉันเนี่ยก็ได้มีการเตรียมกระทงมาด้วยนะคะ
หลังจากที่จบจากการรายงานข่าวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเสร็จนะคะ
ก็จะขอตัวไปลอยกระทงนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยบรรยากาศข้างหลังก็อย่างที่เห็นนะคะ
คึกคักเลยค่ะก็จะมีจุดลอยกระทงขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะ

ขอบคุณครับคุณสิริวัลนะครับนี่คลองโอ่งอ่างในพื้นที่กรุงเทพนะฮะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นานมากแล้วนะคะ
อีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้จริงที่บางคนถึงขั้นแบบตีตัวเดินทางไปเลยนะ
อืมก็คือที่จังหวัดสุโขทัยนะคะเขาจะมีพิธีเป็นประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ
เขาบอกปีนี้จัดเป็นธีมแบบย้อนยุคคือรักษาศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี
พร้อมกับการลดความเสี่ยงโควิดสิบเก้าด้วยผู้สื่อข่าวเราก็อยู่ที่นั่นนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าคึกคักขนาดไหนติดตามเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง ทั้งสองท่านค่ะและคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองแล้วนะคะหลายคนยังนั่งชมข่าวกันอยู่ที่บ้าน
ยังไม่ได้ออกไปลอยกระทงที่ไหนกันเลยเพราะว่าเราชินกับการที่ไม่มีประเพณีห่างหาย
กับการมีประเพณีรื่นเริงแบบนี้กันมานานแล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะ
ฉันพามาอยู่ในงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟวิถีใหม่ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ซึ่งในค่ำคืนนี้นะคะดิฉันจะพาย้อนกลับไปกว่าเจ็ดร้อยปีนะคะ
ซึ่งอยู่ในช่วงของการบันทึกในศิลาจาลึกของพ่อขุนรามคำแหงนะคะ
ว่ามีประเพณีรอยกระทงในย้อนยุคในสมัยยุคสุโขทัยแบบไหนยังไงบ้าง
ซึ่งด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นบริเวณสาธิตตลาดโบราณ
หรือที่เรียกว่าตลาดแลกเบี้ยของสุโขทัยนั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีการจัดแสดง
มีการสาธิตในการนำเบี้ยมาซื้อจับจ่ายซื้อของกันในงานจริง
แต่ว่าจะไม่ให้คนที่มาท่องเที่ยวนะคะจับจ่ายซื้อของตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
จากการสอบถามนักแสดงนะคะก็บอกค่ะว่าการที่ต้องมีการสาธิตวิถีชีวิตตลาดโบราณในยุคสุโขทัยนั้นก็เพราะเป็น
เป็นเพราะว่าประชาชนคนรุ่นหลังเนี่ยจะได้สืบสารวัฒนธรรมพื้นเมือง
โดยให้ซื้อของในสมัยก่อนโดยใช้หอยเบี้ยในการซื้อของซื้อขายกัน
ซึ่งจะมีอัตราการแลกเปลี่ยนให้ความรู้กันภายในงานนี้ ขณะที่กิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ
ก็คือความสวยงามของกระทงใหญ่ของทั้งเก้าอำเภอด้วยกันค่ะที่ถูกลอยอยู่กลางสระน้ำ
ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและการจุดพลุดอกไม้ไฟสองรอบ
บริเวณวัดมหาธาตุภายในงานเน้นบรรยากาศย้อนยุคนะคะ
และก็การแสดงไลท์อัพโบราณสถาน ซึ่งโดยรอบบริเวณจะมีการตกแต่งด้วยตะไลเผาดินเผา
เป็นรูปโลโก้ลอยยิ้มของทททประดับโคมไฟโบราณทำให้เกิดความสวยงามย้อนยุค
ย้อนอดีตเข้าไปอีกเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบสามสิบปีการขึ้นทะเบียนของการเป็นมรดกโลกนะคะ
ซึ่งตะคันเป็นอุปกรณ์จุดไฟให้แสงสว่างสะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่นของสุโขทัย
ในด้านประเพณีและวัฒนธรรม ใช้ตะคันเป็นอุปกรณ์ประกอบเพื่อสื่อให้เห็นถึงประเพณีเผาเทียนเล่นไฟ
เพื่อเป็นพุทธบูชาตามแบบโบราณ บรรยากาศภายในงานยังมีสิ่งที่น่าสนใจและจุดถ่ายรูปสวยๆอีกหลายจุดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโซนกิจกรรม ดี ไอ วาย ที่สามารถร่วมประดิษฐ์สิ่งของแบบ ดี ไอ วาย ได้
จุดถ่ายรูปสวยพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวประดับไฟสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพสวย
และยังสามารถส่งภาพถ่ายจากมือถือภายในงานเข้าไปประกวดชิงเงินรางวัลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยได้อีกด้วยค่ะ
สามารถติดตามรายละเอียดได้ภายในงานด้วยค่ะ
หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะจากการสอบถามนักท่องเที่ยวครอบครัวอินปรางนะคะชาวจังหวัดสุโขทัยก็บอกค่ะว่างานลอยกระทงปีนี้พิเศษกว่าทุกปีเลยเพราะว่าไม่มีอาหารขายทำให้เธอและครอบครัวเนี่ยมั่นใจว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่แล้วจะไม่มีการได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอน
ส่วนบรรยากาศภายในงานนะคะก็ตกแต่งย้อนยุคให้ดูเหมือนว่าเป็นช่วงยุคของสุโขทัยจริงๆค่ะ และในพิธีอันใกล้นี้นะคะก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะมาเป็นประธานในการลอยกระทงปฐมฤกษ์แล้วก็จะมีการจุดพลุไฟตะการตาในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ ซึ่งในช่วงหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมที่จะไปรับชมค่ะ

ทายกันหน่อยกันแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับคุณสุชาดาครับ คุณชมพู่สรันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราอีกคนหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่นี่เดือนยี่เป็งนะฮะประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่วันนี้บรรยากาศก็คึกคักทีเดียวเป็นอย่างไรบ้างติดตามจากรายงานสดของคุณชมพู่สรันพัฒน์ครับเชิญครับ ค่ะ ค่ะคุณภาคภูมิคุณอรัชพรคะแสงสินประทีปเบิกฟ้าโคมล้านนานับหมื่นดวงของการจัดงานประเพณียี่เป่งจังหวัดเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปีนี้จัด
เชียงใหม่ มหานครแห่งความสุข และมีการจัดรูปแบบของ New Normal นะคะ มีประชาชนเดินทางมาเที่ยวชมงานความสวยงามที่จุดแลนด์มาร์คจุดนี้ ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งบรรยากาศปีนี้ถือว่าเกินคาดบรรดาประชาชนเดินทางมาดูงานอย่างคึกคักค่ะ ประเพณียี่เป่งจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จัดขึ้นช่วงของวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน ที่บริเวณ

ตลาดเมืองใหม่และก็สามารถชมกระทงใหญ่ห้ากระทงพร้อมกับลอยกระทงในแม่น้ำปิงที่จุดนี้ได้
ขณะเดียวกันนะคะในช่วงของข่วงประตูท่าแพค่ะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญที่มีการแสดงแสงสินประทีปเบิกฟ้า
ประดับโคมล้านนานับหมื่นดวงจะมีความสว่างสวัยทั่วเมืองบริเวณสี่แจ่ง
คูเมืองห้าประตูเมืองและสามสะพานในเขตเมืองเก่ามีโคมพัดล้านนาที่ใหญ่ที่สุดนะคะสูงถึงเจ็ดเมตร
เพื่อร่วมฉลองในโอกาสที่เมืองเจียงใหม่อายุครบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปี เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยว และก็เข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดเจียงใหม่อีกด้วยค่ะ
โดยในปีนี้นะคะเทศบาลนครเชียงใหม่มีการจัดงานลอยกระทงภายใต้แนวคิดเชียงใหม่นครแห่งความสุขปรับรูปแบบการจัดงานในเน้นการถ่ายทอดถ่ายทอดสดออนไลน์ค่ะ
ก็มีการถ่ายทอดสดทางแพลตฟอร์มโซเชียลต่าง
เพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามทั่วทุกมุมโลก
ได้มีการสัมผัสประเพณีภูมิปัญญาของจังหวัดเชียงใหม่
โดยจะมีการขอความร่วมมือของประชาชนนะคะ

แล้วก็มีการเช็คอินระบบไทยชนะ
ก่อนที่จะเข้ามาร่วมงานเพื่อป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะ
ถือว่าเป็นความสวยงามความงดงามนะคะ
ของโคมล้านนาที่ถือว่าเป็นการนำประดับประดานับหมื่นดวง
ขณะเดียวกันมีประชาชนเดินทางมาเที่ยวชมเมืองล้านนาอย่างคึกคัก
ประชาชนที่เดินทางมาพร้อมกับชุดพื้นเมืองนะคะ

แล้วก็เหมือนกลัวเรื่องโรคระบาดด้วยค่ะ
แต่ว่าเห็นเขาประชาสัมพันธ์การจับรูปแบบงานใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ลองมาดูพอมาก็มีการคัดกองค่ะ
แล้วก็เป็นระยะห่างก็คือคนไม่แน่นเกินไป
อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้สวมชุดอะไรมานะคะ

กังวลเรื่องอะไรบ้างคะ

เพราะว่าการจัดงานมีการป้องกันเป็นอย่างดีค่ะ
และนี่ก็คือเสียงของประชาชนนะคะ

แล้วก็ที่สำคัญในปีนี้มีการงดปล่อยโคมไฟ
งดแอลกอฮอล์แล้วก็มีการงดจุดประทัดยักษ์นะคะเพื่อเป็นการเที่ยวอย่างปลอดภัยในเทศกาลยี่เป่งในปีนี้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณครับ
คุณชมพู่สรรพัฒน์ครับแหมเห็นแล้วบรรยากาศสวยงามนะ ผู้สื่อข่าวเราวันนี้สวยทุกคนเลยอะ
ใช่นะแล้วเห็นภาพบรรยากาศแล้วผู้คนได้ออกมาลอยกระทงกันก็
เหมือนมันเหมือนกับทำให้บรรยากาศแห่งความเงียบเหงานะ
ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความคึกคักมีความสุขขึ้นมา
คือมันจะลงใจนะเอาจริงแบบมันคลายเครียดแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า
หลังทุ่มครึ่งไปคนอาจจะคึกคักมากขึ้น ทำไมฮะ
เพราะว่าวันนี้มันมีราหูอมจันทร์คุณภาคภูมิคุณรู้หรือเปล่า

เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีปรากฏการณ์จันทรุปราคาหรือว่าราหูอมจันทร์นะคะ

เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างแรงจริง
มันเกิดขึ้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงสิบแปดนาที

ทุ่มสามนาที อ๋อนี่ผ่านมาแล้ว นี่ผ่านไปแล้ว นี่ผ่านไปแล้ว
โหรศาสตร์เขาเชื่อว่าราหูอมจันทร์มันนำมาซึ่งหายนะ

ปีนี้บางตำราบอกเลยว่าปีนี้ปีแรง
ถึงขั้นเป็นที่มาข่าวลือสะพัดโลกโซเชียลว่า
ใครอย่าได้ไปโดนแสงจันทร์ไปอาบแสงจันทร์
ทำพิธีอาบเดือนเพ็ญทีเดียวนะ
เพราะอาจจะได้รับอิทธิพลจากราหูอมจันทร์จนเกิดเรื่องร้ายก็ได้
บางคนเลยไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะลอยอยู่ในบ้านเลยลอยกระทงในกระมังอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราหาคำตอบมาให้ว่าตกลงแล้วลอยกระทงครั้งแรกในรอบสองปีฉันจะออกไปลอยไปโดนแสงจันทร์ได้หรือเปล่า
หลายคนอยากออกไปเที่ยวงานไงเราไปถามหมอดูชื่อดังนะคะหมอไก่พาทินีค่ะ
หมอไก่บอกแบบนี้ ราหูอมจันทร์ปีนี้ส่งอิทธิพลพอสมควร ถ้าใครกังวลมากๆจริงๆ แนะนำให้ลอยหลังราหูอมจันทร์ผ่านพ้นไปก็คือประมาณสักทุ่มครึ่ง ครับ
ทุ่มครึ่งเนี่ยออกไปลอยได้ส่วนใครที่จำเป็นต้องลอยในช่วงเวลาที่เกิดราหูอมจันทร์พอดี
หรือจำเป็นจริงที่ต้องออกไปข้างนอกแล้วโอ๊ยฉันโดนแสงจันทร์ไปแล้วทำยังไง
กลับบ้านให้รีบอาบน้ำสวดมนต์เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีฟังหมอไก่ค่ะ
พูดในแง่ของโหราศาสตร์หรือว่าแง่ของความเชื่อนะคะปรากฏการณ์นี้ก็อาจจะส่งผลในทางที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ
ต้องขอบอกก่อนค่ะว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั้งคืนนะคะ ถ้าใครที่มีความกังวลขอให้ไปลอยกระทงได้
แต่ว่าให้ลอยกระทงหลังเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะคุณนะคะสามารถลอยกระทงได้เหมือนกัน
แต่ว่าเวลาที่เรากลับบ้านมาแล้วนะคะให้เราทำการอาบน้ำสระผมสวดมนต์ไหว้พระหน่อยนะคะ
ก็จะเป็นการพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ค่ะ ส่วนสี่ราศีนี้ฟังดีๆเลยคุณราศีอะไรคะคุณภาคภูมิ
ราศีสิงฮะ เหรอฮะ ราศีสิงศ์คุณไม่ติดโผล่ค่ะ
หมอไก่บอกว่าสองราศีนี้ต้องระวังให้ดีศึกหนักจริงกับพิจิกและพฤศพนะคะ
เขาบอกว่าสองราศีนี้เจอศึกหนักจากอิทธิพลราหูอมจันทร์อาจจะมีอุบัติเหตุหรือเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ ตั้งสติค่ะตั้งสติมาอันดับแรกมาก่อนสวดมนต์อีกนะคุณต้องตั้งสติก่อน
จากนั้นก็สวดมนต์ฝึกสมาธิหมั่นทำดีเข้าไว้หมอไก่ฝากบอกแบบนี้
แต่อีกสองราศีคุณยิ้มได้เลยนะคะเขาบอกว่าหลังจากนี้จะดีขึ้นเรื่อยเลย
ราศีกรกฎเงินดีมากแต่แลกมาด้วยการทำงานหนักนะแต่เงินดีมาก
ส่วนราศีกันโอ้โหนัมเบอร์วันเฮงไปถึงปีหน้าทั้งขึ้นทั้งปังทั้งเฮงเลยนะคะ
ราศีกันเขาว่าแบบนั้นแต่เอาอย่างนี้หมอไก่บอกแบบนี้
ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีไหนหลังราหูอมจันทร์ในวันนี้
ขอให้นับไปอีกเจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์หมอไก่เตือนว่าให้ระวังทุกเรื่อง
อย่าประมาทตั้งสติทุกเรื่อง อ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ แล้วแต่ความเชื่อ
แต่ว่าเราทำอะไรทุกช่วงเวลาเนี่ยเราตั้งสติเอาไว้ก่อนให้ดีที่สุดเอาไว้ก่อน